คืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาก็เกิดเรื่องเศร้ากับครอบครัว

สามีภรรยาก็ไปลอยกระทงด้วยกัน
ริมคลองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ปรากฏว่าสามีเนี่ยลื่นตกลงไปค่ะ
ภรรยาเนี่ยรู้ว่าสามีว่ายน้ำไม่เป็นคุณนัทพงศ์

แต่ว่าน้ำเนี่ยคือมันไหลแรงมาก
แล้วต้านแรงไม่ไหวค่ะหมดแรง
สามีเองเนี่ยตัดสินใจปล่อยมือภรรยานะคะ
ภรรยาบอกว่าสามีเนี่ยจมหายไปต่อหน้าต่อตาเธอค่ะ
นี่คือจุดเกิดเหตุที่สามีภรรยาเขาไปลอยกระทงกัน
สามีตกน้ำศูนย์หายตรงหน้าบานประตูระบายน้ำพระนาราย
คลองระพีพัฒน์ที่ท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตรงนี้ค่ะทีมประดาน้ำเจ้าพญาก็ไปงมหา
ผู้สูญหายคือนายประจักษ์จันกระจ่างอายุห้าสิบเอ็ดปี
พลัดตกลงไปตั้งแต่ช่วงสองทุ่มของเมื่อคืนนี้
ตอนที่ค้นหาเนี่ยนะคะภรรยาของนายประจักษ์
คือนางพัชรีเนี่ยก็ร่างร้องไห้มองไปที่คลองตลอดเวลาค่ะ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วย
คุณพัชรีบอกว่าหลังเลิกงานสามีชวนไปลอยกระทง
ตอนแรกก็ไปจุดที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้แต่คนเยอะมากไง
คนไปกันเยอะมากสามีเนี่ยก็แบบแบบคนเยอะไม่ชอบ
ก็เลยพากันมาตรงนี้ค่ะมาตรงจุดเกิดเหตุ
ระหว่างที่เอากระทงไปลอยปรากฏว่าสามีเกิดลื่นถลายตกลงไปในน้ำ
เธอเองก็พยายามยื่นมือไปช่วยแต่ก็พลัดตกลงไปเหมือนกัน
พอตั้งสติได้รีบเอื้อมมือไปช่วยสามีก่อนเพราะเธอรู้ว่าสามีเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
แต่จุดนั้นเนี่ยเป็นหน้าประตูระบายน้ำน้ำมันก็ไหลแรง
ทั้งเธอและสามีลอยออกไปอยู่กลางคลองค่ะ
ก็ประคองกันไปประคองกันมาใกล้จะหมดแรงเกือบจะจมน้ำทั้งคู่
เธอบอกว่าคาดว่าสามีคงไม่อยากให้เป็นภาระเธอ
สุดท้ายเนี่ยสามีเนี่ยตัดสินใจปล่อยมือออกจากเธอแล้ว
เธอก็บอกเห็นสามีจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาค่ะ
เธอเนี่ยลอยไปติดริมตลิ่ง
จากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้มาช่วยกันค้นหาสามีค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะประดาน้ำก็ค้นหากว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
สุดท้ายพบร่างผู้สูญหายซึ่งไร้ลมหายใจแล้วค่ะ
จมอยู่ใกล้ฝั่งลอยไปไกลจากจุดที่ตกเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
นำร่างขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็มอบศพ
ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ